ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุมความรักจะบาดหมางกับคู่รักคู่มั่นคู่ครอง
เริ่มจากเรื่องเล็กขยายบานปลาย
คนโสดไม่ควรเริ่มเรื่องรักกับใครจะมีปัญหากันได้ให้อดใจรอไว้ก่อน
สุขภาพระวังเคราะหร้ายเพศภัยที่มาจากสุราเมรัย
งดดื่มได้เป็นดีที่สุด การเงินยังเป็นปัญหาต่อเนื่องจากเดือนที่แล้ว
ควรวางแผนจัดการให้ดีประหยัดรายจ่ายประจำวัน
อย่ารูดบัตรเครดิตเยอะห้ามให้ใครยืมเงินเพราะจะเป็นหนี้ศูนย์
การงานระวังขัดแย้งเพื่อนร่วมงานที่จะส่งผลต่อความก้าวหน้า
จะมีการเปลี่ยนแปลงในทีมงานลูกน้องบริวารโยกย้าย
งานที่เคยราบรื่นจะสะดุดติดขัด
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์